คุณผู้ชมครับการเมืองณวันนี้เหมือนกับว่าตอนนี้พรรคพลังประชารัฐจะมีเรื่องวุ่นๆเกิดขึ้น
เรื่องมีการใช้อิทธิฤทธิอิทธิพลหรือว่าสำแดงฤทธิเดชภายในพรรคจนทำให้มีบางคนถึงกับไม่พอใจ
เตรียมจะหันหลังให้กับพรรคแล้วไปซบพรรคอื่น ขณะที่โทนี่วูซัมหรือว่าทักษิณชินวัตรประกาศกล่าวนะครับว่า
กลับมาติดคุกเพื่อแลกกับการได้อยู่กับครอบครัวทั้งหมดเป็นอย่างไรติดตามในเจาะสนามการเมืองครับ
ยังไม่ทันลงสนามพรรคพลังประชามรัฐ
ก็สำแดงพลังภายในใส่กันเองซะแล้ว เมื่ออาจารย์แหม่มณฤมลพินโยสินวัตรคน
ใกล้ชิดลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่พอใจที่ถูกเขี่ยจากปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นๆ
หล่นไปอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ปลายๆจึงประกาศสละสิทธิ์ไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์
และทำท่าทำทีว่าจะหันหลังให้พรรคอีกด้วยโบราณกล่าวไว้ว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
แล้วพลังประชามรัฐที่มีเสืออยู่หลายกลุ่มหลายตัวจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไร
และหากฟังคำให้สัมภาษณ์ของนายสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพักพลังประชามรัฐ
ก็ชัดเจนว่าฉันไม่แคร์อยากไปก็ไป ก็ออกก็ออกไปพรรคก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่
ไม่ได้เสียโครงสร้างอะไรเลย ใครอยากจะใครใครอยากจะออกก็ออก
แต่ใครอยากจะเข้าเนี่ยมันก็เข้าไม่ได้แล้วไง คำว่าต้องการคนทำงานไม่ใช่คนที่ลอยไปลอยมา
มันเป็นการพูดแบบตัดเยื่อไม่เหลือใยกันเลยทีเดียว เพราะการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคลุงป้อมเทหมดหน้าตักเพื่อจะได้เป็นรัฐบาล
ไม่ว่าจะเป็นแกนนำหรือถูกรับเชิญก็ตามไม่ฉะนั้นคงไม่มีภาพนั่งกินข้าวร่วมกันกับพรรคภูมิใจไทยออกมาแน่
เหมือนเป็นการโฆษณาว่าสองพักนี้จับมือกันแล้วถ้าใครจะซื้อเหล้าก็ต้องพ่วงเบียร์ไปด้วย
ขณะที่อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสิริพันธ์นกสวนสวัสดีก็มองว่าเลือกตั้งครั้งนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ไม่ใช่แค่ย้ายคั่วร่วมรัฐบาลแม้แต่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะเป็นใครก็ได้
แต่หากต้องฝ่าทางตันก็ต้องมีคำอธิบายต่อประชาชนด้วย
ในเมื่อเราจะต้องฝ่าทางตันทางการเมืองเนี่ยไอ้การร่วมรัฐบาลเพื่อให้ประเทศไทยมันไปต่อได้เนี่ย
มันเป็นคำอธิบายที่มีน้ำหนักพอ เพียงแต่ว่ากระบวนการของการร่วมรัฐบาลเนี่ย
มันต้องชัดเจนว่าร่วมแล้วจะทำอะไร ไม่ใช่ร่วมแล้วคุณยอมยกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้
อันนี้ไปไม่รอด ถ้าเรามองว่า มีการร่วมกันแล้วมีการทำบันทึก
การร่วมรัฐบาล แล้วให้ประชาชนเป็นสักขีพยาน ว่าต่อไปเนี้ย
พรรคร่วมจะทำหนึ่งสองสามสี่เห็นตรงกันดังนี้
แล้วกลายเป็นนโยบายของพักร่วมรัฐบาลให้สื่อมวลชนเข้ามาถ่ายทอด
ให้ประชาชนเข้ามาดู ประกาศพรรคร่วมรัฐบาลได้เนี่ย
ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นวิถีที่ชาติประเทศเนี่ยมันจะเดินไปได้
และล่าสุดทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีประกาศว่า
และไม่ต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้
เพราะกฎหมายต้องมีไว้สำหรับคนทุกคนไม่ใช่เพื่อคนคนเดียว
อาศัยช่วงจังหวะเวลานี้ส่งสัญญาณมาจากแดนไกล
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน